นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

เคียงข้างรถมหาสนุก
สวัสดี ครับ ผมอ้อนกิรติเทพทันครับ สวัสดีค่ะ

โอ้นี่มีความสุข

มาภาคอีสานเลยนะ ใช่ค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดอุบ
ราชธานีค่ะ จังหวัดนี้นะคะเป็นดินแดนข ครับ

ลปินที่มีฝีมือด้านสาขาต่างๆ มากมายนะคะ รวมถึงครูเพลงหมอล
แล้ววันนี้เราสองคนกับรถมหาสนุกคันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะครับ

ดารามหาสนุกของเรามาด้วยพบเลยครับ
ดีเจเชาเชาคุณจิ๊บปกฉัตร

โอเคแล้วโอเค โอเคแล้วโอเค พอแล้ว

คุณไอซ์ ศรัณยูคุณจิ๊บปกฉัตรและดีเจเชาเชา ครับสวัสดีครับผม

สองไง น้องเจษ มาอุบล ค่ะ

บ่อยค่ะ มาซื้อแหนมเนืองแล้วกลับบ้านค่ะ คุณมาทำอะไรครับ ว้าว

ใส่กิน ใส่กิน eating และที่ กรุงเทพก็มีไม่กินแต่แหนมเนื
แดงแหนมเนืองก็ที่นี่เท่านั้น บาง

เฮ้ย อร่อยมาก

รักนะครับ

ขอบคุณครับพี่

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ยังไม่รู้ว่าใครจะได้หนึ่งแสนบาทนะครับ
แต่ที่แน่วันนี้เราเดินทางมาภาคอีสานครับ

เราก็ต้องมารู้จักกับวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นหน่อย

วันนี้รถมหาสนุกมาตามหาครับว่า
ใครคือหมอลำตัวจริง

ถ้าพร้อมแล้วพบกับปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านเลยครับ

ก่อน อันนี้คุณเห็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณไอ้คุณโหวตใครก่อนเนี่ยสามคนเนี้ย อ๋อโอ เคไม่ต้องรู้จักโหวตเลย เบอร์สองเบอร์สองรีบรีบ ใช่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอฟังเขาก่อนดู ลีลา เขาก่อน ช่วง นี้น้อง หิวน้อง หิวเอาเหรอ
ตกถึงท้องเลยฮะ ครับผม โอเค

นำตัวหน่อยครับ เอ๊ะโทษอันนี้นางฟ้าหรือว่าที่รักครับผม ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแค่น้องยักคิ้ว
ต้นงิ้วก็คือถั่วงอกครับผม เบอร์ สามเบอร์สาม อะแนะนำตัว

ห้า ไม่ต้อง แค่นี้

สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ

ป่าน้องบอกอยากปีนถั่วงอกค่ะ

เออ น่ารักผู้ชายทำอะไร
ก็ไม่ผิด ยังไงลูกชื่ออะไรคะ

ไฟแรงนะน้อง ถ้าแบตอ่อน
เติมกับพี่ได้ เบอร์สามค่ะ อ่า

เฮ้ย เอาแล้ว ข้ามไป มีกิ๊กเลย

วันนี้ของเขามาว่ะ เออ
ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ สาม นาที
ให้พี่ทั้งสามคนเนี่ยถามอะไรก็ได้ที่อยากรู้

เคนะคะ ครับผม พร้อมนะ

หมายเลขหนึ่งครับ ถ้าหมอลำแล้วพยาบาลทำอะไรครับค่ะ

ว้าย

หมายเลขสองคะเล่นหมอลำตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

หมายเลขสามครับทำไมหมอลำต้องเริ่มด้วย

หมายเลขสองครับหมอลำคืออะไรครับค่ะ
หมอลำก็คือเวลาหมออยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ จะมาร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย ครับผม อ่าฮะ เอาเหรอฮะ เดี๋ยวคุณลงมาเคลียร์ผมนะ ที่ผมสืบมา
เขาดูยังไงคะ ดูจากหน้าตาค่ะหน้าต
ดีก็รำเก่ง เอ้ย เดี๋ยวอันนี้คือจะไม่ชอบกันละจะไม่ชอบกันละ อ่าฮะเอาละครับ

จักมาคนละหนึ่งชื่อ หมายเลขหนึ่งครับ ระเบียบวา
หมายเลขสองครับ Maroon Five
หมายเลขสองคุณสองดอกแล้วนะฮะ มารุนไฟสองดอกแล้วนะกับผมนะสองดอกแล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เกินเกิน

หมอลำน้อยสุดต้องมีกี่คนคะ

เดียวสนุกอยู่คนเดียวไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับถ้านั้นเขาจะเรียกคุณบ้าแล้วนะครับ
หมายเลขหนึ่งครับ คณะหมอลำเนี่ยนะครับผมมีมากที่สุดเนี่ยประมาณกี่คนนะ ครับ มากสุดก็ประมาณ สามสิบ คนขึ้นไป สามสิบคนไป
หมายเลขสองกี่คนครับ โอเคอ๋อร้อยคนเลยฮะ สามดอกแล้วนะคุณสามดอกแล้วนะ ร้อยคนครับ ร้อยคนโอ้โห ไม่ครับอันนี้อันนี้สาระครับก็คือเรามีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ ครับผม อ๋อโอเคเคลียร์ โอเคโอเคไม่เดือดไม่เดือด งั้นเหลือสองดอกเหมือนเดิม อ่าสองดอกเหมือนเดิมนะฮะหมายเลขสามครับหมอลำ

ก่อนเลยอะ หมอลำ ลี่ หมอลำ ซิ่งก็คือเน้นเน้นแบบจังหวะ

มีอะไรครับ ค่ะแล้วก็เป็นหมอลำกรก็คือเป็นหมอลำเรื่องต่อกร หมอลำซิ่งหมอลำกร

ครับ ตก อืม
รอบครับผ่านครับผม หมายเลข
ครับ หมอลำซิ่งหมอล โอ้โห คิดแทบไม่ทัน
ก่อน ก็จะมีเป็นหมอลำหมู่แล้วก็หมอลำในพิธีกรรม ใช่
บอกใช่ด้วย คุณไอซ์ครับ เครื่องดนตรีที่ขาด

มีหมอลำซิ่งค่ะ
คือเครื่องเป่า แคนเครื่องเป่านี้ หมายเลขสองแคนด้วยไหมครับหมายถึงแคนด้วยไหมครับ ครับก็จะมีแคนแล้วก็มีพิณด้วยครับ ครับ พิณ หมายเลขสามมี

เอาละ ครับผม มีความรู้หมดเลย แล้วเวลาหมอลำโชว์เขาต้อง แต่งตัว อ้าว โอ เคหมดเวลา หมดเวลาครับผม อ่า หมดเวลาแล้วเหรอฮะ ใช่

ดาราทั้งสามท่านเตรียมยกป้ายครับ
ใครคือหมอลำตัวจริง

คุณชาวชาวบอกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลข

สาม หมายเลขหนึ่งเนี่ยหมอลำร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันเนี้ย

ส่วนหมายเลขสองผมว่าน่าจะเป็นนักร้องอยู่ตามผับกลางคืน
ยังไม่รู้นะคุณผู้ ชมเลือกเบอร์ไหนยังไม่รู้ผมยังไม่เฉลยนะครับครับ
เดี๋ยวในรอบหน้าเราจะยังไงนะน้องมิ้ว เดี๋ยวรอบ
เอาแล้วเอาแล้ว แน่นอน หลอกไม่ได้แน่นอน เออเอาละรอบหน้าเราจะให้เขาสาธิตในการร้องหมอลำให้พี่ๆ

เราพักสักครู่ครับ
ลาลาลาลาพี่อ้าวลาลาลาลาพี่แล้วก็ให้โชคดีเถอะนะแฟนจ๋าเสียงจากลูกทุ่ง
บ้านนา เสียงจากลูกทุ่งบ้าน
นะโชคดีเถอะนะขอฟังกันหน่อยถ้าหากสนใจและฉันขอขอบคุณถ้าหากสนใจและฉันขอขอบคุณ นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
ในช่วงจับผิดมหาสนุกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ปริศนามหาสนุกทั้ง สาม ท่าน
ได้สาธิตความเชี่ยวชาญของเขาให้พวกคุณได้ชมกันครับผม
ช่วงจับผิดมหาสนุกในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทั้งสามท่านนี้นะครับ
ว่าใครคือหมอลำตัวจริงแต่ว่าเราต้องเชิญหมอแคน

เอกชัยโพพิลาชายาหมอแคนใหม่เมืองอุบ ล ว้าว เอ๊มาแล้ว สวัสดีค่ะ

หรือมันเป็นเอกลักษณ์ของหมอแคนหมอลำนะ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อม ครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วนี่คือสาธิตหมอลำ
จากปริศนามหาสนุกทั้ง สาม ท่านเลยครับ
โอ้ยดูบอลบุรีรัมย์ดิดูบอลบุรีรัมย์ เนียนมาก
โอละนอ

เอาแล้วเลยว่าสาธุ

คุณพุทธรัตนังธรรมรัตนัง

ทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
สาธุเด้อท่านเจ้าที่เจ้าทาน

ตลอดทั้งแม่เจ้าธรณี

อผู้ขาลำมือนี้จงมาปกมาบัง
จงมากังมาเลื่อม
ยามลำลอ

ครับ ข้ามไปเบอร์สามเลยได้ไหมฮะ

เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เฮ้ยลีลาวัยรุ่นไงหมอลำ กลุ่มไล

ที่อ้ายส่ง
มอบให้แม่ชมยง

อย่าไล่ลางบักหาเชา
พี่ขอฝากให้เจ้า
พี่ขอฝากให้เจ้า

เบิดอะไรให้นางมวน

น อย่ารอ

ลุกขึ้นมามวนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มา อ้าวลาลาลาลาพี่

ยงจากลูกทุ่งบ้านนาโชคดีเถอะนะขอฟังกันหน่อย
ถ้าหากสนใจและฉันขอขอบคุณ ถ้าหากสนใจและฉันขอขอบ
ขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้วขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้ว
เลือแจวทั้งไก่จากฟัง เลือแจวทั้งไก่จากฟัง
ดอกสมังละมันไกลจากต้น จากต้นละจากต้นจากต้น
ซอยซอยพี่น้องข้ามซอย ผู้ใดอยากเห็นแอลหมอแคน
ค่ะเด้อ

แคนครับ สุดยอดว้า ว
ปริศนามหาสนุกเราทั้งสามท่านได้โชว์เรียบร้อยสาธิต ให้ดูแล้วครับ
ครับผม พี่พี่ต้องวิเคราะห์แล้วครับพี่เชา

การร้องแบบนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดออกมา
ทองเจ้าของเพลงเมื่อเมื่อกี้

หลอด หมอลำชัวร์เบอร์สองนี่คือ คุณจะมาหลอก
จิ๊บยังคิดว่าเบอร์สองอาจจะใช่ด้วยซ้ำไป ร้องปุ๊บกะว่าจะให้เนียนแต่พวกเราจับได้ อ๋อเหรอ
ประมาณ นั้น เป็นแฟน ของคุณสมจิตบ่อ
ไม่ว่าเขาจะร้องหมอลำร้องลูกทุ่งร้องสตริงร้องอะไรนะ
ร้องไปเหอะเอ็นดีมาก
หมอแคนเด้ามาน้องเด้งกลับ

ลำซิ่งแน่นอนแต่นี่คือเด็กนาฏศิลป์เอกเอกรำแต่สำเนียงเสียงการร้องดูยังไม่เป็นหมอลำเท่าไหร่ อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใครคือหมอลำตัวจริงเตรียมตัวครับถ้าพร้อมแล้วใครคือหมอลำตัวจริง เอาเหรอ เราต้องเชื่อนักร้องเรา ต้องเชื่อเขาครับอ่า
ครับ คุณเชาเชายังเป็นเหมือนเดิมหนึ่ง สามน้องจิ๊บหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสาม คุณไอซ์เหมือนเดิมหมายเลขหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้เขาไปเตรียมตัวก่อนครับ
ในช่วงต่อไปเดี๋ยวเขาจะได้มาโชว์ใหญ่ๆให้เราได้ดูกัน

โอเคขอบคุณปริศนาทั้งสามท่านเลยครับ
ให้ไปพักก่อนให้ไปพักก่อนให้ไปพักก่อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเจอหมอลำตัวจริงดีกว่า
แต่วันนี้หมอลำวันนี้จะต้องมามอบโชคให้กับน้องๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจับฉลากขึ้นมาหนึ่งหมายเลข
ขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเราง่ายๆเลย

หมอแคนแห่งเมืองอุบลราชธานี
ผู้ชำนาญในการเป่าแคนสไตล์ดนตรีอีสาน

ด้วยการให้เหล่าดารามหาสนุกของเรา
ทายว่าคุณเอกชัยจะสามารถเป่าแคน

เอาละสิครับ ซึ่งคุณเอกชัยก็บอกว่า
ไม่เคยจับเวลาเป่าแคนตัวเองมาก่อนเหมือนกัน

จะนานแค่ไหนแล้วน้องป๋อจะเชื่อใคร

ผมว่าอย่างอาจารย์นี่ลีลาขนาดนี้

เอางี้ดีกว่าหลักปกติที่คนทั่วไปเลยนะ

ถ้างั้นขอทายตามมาตรฐานเลย

ว่าเป่าได้ยาวสุด สามสิบ วิ
ด้วยการฝึกฝนที่ยาวนาน
แล้วก็ด้วยสิ่งที่เขาทำคือ

เอามากกว่านิดนึงโชว์เหนือ ห้าสิบห้า วินาที

พี่เชาพี่จิ๊บหรือคุณไอซ์

คุณดีเจเชาเชาบอกว่า เก้าสิบ วินาที
ส่วนน้องจิ๊บปกฉัตรบอกว่า สามสิบ วินาที
ส่วนคุณไอซ์สลันยูบอกว่า ห้าสิบห้า วินาที

ครับอาจารย์ครับ มา

เดินลมต่ำ

อาจารย์ ยี่สิบ สอง ยี่สิบสองวินาที
แล้วเป่าได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง วินาทีครับ
คุณจิ๊บปกฉัตรตอบได้ใกล้เคียงคือ สามสิบ วินาที
น้องป๋อทายถูกรับไป สามพัน บาทครับ

พี่น้องชวด มือใดสวดมือใดตายจังเศร้าเรา ชวด
พี่น้องจวดสันบ่มีดอกเด้อให้
ฟังเอา ปริศนา

ลำตัวจริงก้าวมาข้างหน้าเลยครับ
โดยปกติเนี่ยนะครับ โชว์มหาสนุกของเราเนี่ยก็จะเป็นโชว์ที่แบบ
แยกปริศนามหาสนุกทีละหมายเลข

อ้าว

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้วพบเลยครับโชว์มหาสนุกของเราครับ
โอ้ยละน้อ
โอ้
ง

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โฮหยว่าเดือกเดือก
โอ้ย โอ้เดือดเดือด ขอเสียงปรบมือหน่อยครั้งนึงครับ เดี๋ยวเชิญสามท่านด้านหน้าเลยครับ
เอาละครับ คุณเห็นโชว์พิเศษของทั้งสามท่านแล้ว

แล้วแหละว่าเขาเป็นหมอลำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์

เฮ้อคือจากที่คิดว่าใช่ เหมือนจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ ค่ะ
ดูเหมือนจะใช่ เป็นเรื่องแล้ว
จะมีเพียงท่านเดียวที่เข้าไปช่วงชิงเงินรางวัลมหาสนุกหนึ่ง

คือหมอลำตัวจริง ยกป้ายครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ คุณชาวชาวตอบหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสาม

คุณไอซ์เลือกหมายเลขหนึ่ง หนึ่ง
เอาอย่างนี้ดีกว่า มาดูครับว่าปริศนาทั้งสามท่านนี้ ฮะ
ใครคือหมอลำตัวจริงคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใคร นะครับ ถ่ายไว้ ในใจเลย ถ่ายไว้ใน ใจเลย โอ้ ยเบอร์สองด้วย วะ เบอร์อะไร ลูก ถ้าเบอร์ส
หนึ่งสามไป ปริศนาทั้งสามท่านนี้ใครคือหมอลำตัวจริงก้าวมาข้างหน้าเลยครับ หนึ่งสามหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามหนึ่งเท่านั้น
หนึ่งสามหนึ่งกัน๓

ตกรอบนะครับแต่ว่าคุณจิ๊บกับคุณไอซ์ตอบตรงกัน
เพราะฉะนั้นคู่นี้จะต้องขึ้นมาจับใหญ่เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน

สวัสดีครับ ผมแบทเจตบอพิษพงษ์พันธ์ครับผม

แนะนำ ตัวหน่อยครับคุณคือ ใครครับ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพิรยาสวัสดิ์วงชัยนะคะ ก็อ่าเป็นดีเจค่ะ แล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะ

ค่ะ ชื่อมุกนะคะชลิ สาหวังลาภค่ะ เป็นนักร้องแล้วก็หมอลำค่ะ ค่ะ โอ้ ปกต

วันนี้แน่นอนครับหมอลำของเราก็คือปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์ด้วยใช่ไหมน้องมิ้ว ค่ะ วันนี้นะคะเรามีโชว์หมอลำมาให้ชมกันแบบเต็มวงเลยค่ะ
เอาละถ้าพร้อมแล้วนี่คือโชว์จากรถมหาสนุกครับ
โอละนอ
เอาแล้วเลยว่าสาธุ สาธุสาธุ
ล้วนแต่หนอผู้ทั้งตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจา
สาธุเด้อท่านเจ้าที่เจ้าท่านท่านเจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งแม่เจ้าธรณี
สาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้จงมาปกมาบัง จง
มากังมาเลื่อมยามลำ
โอ้ยละน้อ นวลนวล

อาจารย์สั่งไว้เติมต่างเติมแหงหอยแนมน้ำท่าเจรจาจำใส่ไหลเรือพอแล้วมาดันน้ำดันน้ำยำมองอย่าจนกูมคนมานี่หันละนาหน่อยใหญ่ไผ่นันเดอ นันเดอไผ่นี้ลอยยอกหักโอ้โอ้น้ำคอนั่นแล้วหอยตำใส่น้องใส่น้องและน้องพงยังห่างมาที่เด็กหนุ่มหน่อยสาวแสแก่ทรงพอไอ้พอขอจิตจอดลมจอดลม
ที่ทางเนื้อคุณนันเนอนันเนอคุณมาสององการโมสมเนนน้อยมาคอยเลี่ยมเตรียมโตทุกทีในเนื้อพอในขณะมือนี้มือนี้ซ้ำแย่งแข่งขันคนหน้าด้านมันอยู่ในดินกับคุณสีคุณทั้งเวทมนต์คนจังแม่แม่จะมาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมเตรียมโตทุกสิ่งเป็นคลาพระเจ้าทางเงาอรหันต์วายทุกสันคุณพ่อบิดา วายทุกสันคุณแม่มารดาคุณพ่อมานี่สนอเจเน

โอเค

เลือกน้องก็พังมาแล้ว ถ้าเป็นน้องเลือกน้องจะจับพี่ไอซ์เพราะว่าพี่ชายคนนี้ใจใหญ่พึ่งได้ จริงเหรอ ใครเลือกก่อน เบอร์อะไร อะน้อง

ปกฉัตรครับ เพราะฉะนั้นคุณไอซ์ศรัณยูเข้ารอบนะครับ ขอบคุณครับกิฟต์ครับ

ได้ไปเยอะอ้าวพักสักครู่ครับ
รถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก

ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต
จะต้องเลือกห้าแผ่นป้ายจากสิบสองแผ่นป้าย
ให้ตรงกับห้าแผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท

ปลาเทโพ โอ้ ปลา
เทโพ แผ่นป้ายที่สองเลย

อุบลสัญลักษณ์จังหวัดเลย อุบล

โอ้ เครื่องดนตรีท้องถิ่นเลย

เป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นอีกแล้ว

ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องมุกมากครับ เอาล่ะคุณไอซ์ครับ ขอให้คุณโชคดี ครับผม
ผ่นป้ายเลย แผ่นป้าย แรกป้ายไหนดี โอ้โ ห ป้ายไหนดี เบนเน็ตครับ เอาละครับ

ห้า อ๋อ เอา ห้าไปเลย

นะครับเอาละดิกุสโต้

ไฟไลน์นะครับตำแหน่งไหนครับ

ตำมั่วค่ะ

ถูก

หมื่นบาท เฮ้ยเป็นไปได้ไง อะ แล้ว ป้ายแรก ก็ปา เทโพด้วย เอาแล้ว ครับ

อะคุณกว่าจะ ฝ่าฟันเข้ามา อ๋อ

ถูก

โอ้

Family Card ออกมาเป็น ตรงว่า เพราะฉะนั้นคุณไอซ์ศรัณยูรับไปเลย สามหมื่น บา

พระธาตุหนองบัวนะครับ วัด พระธาตุหนองบัว สองแล้วก็ไหว้ทุก
นะครับ Dutch Mill Delight นะครับ

วัดสลินทรวรารามภูพร้าวสวยมาก

แว็กซี่เป็น โปงลา ง คอมแพคเบรกครับ อ๋อนี่เทศกาลแห่เทียนพรรษานะครับ อ๋อนี่ ไงอยู่
ไทยประกันชีวิตนะครับ ดอกบัว ดอกบัวอยู่นี่ เพราะ ฉะนั้นอันนี้ แน่นอนครับ อยู่นี่ ครับ ผม
โบก สามพัน โบก นี่คือ สิบสอง แผ่น
ครับผม นี่คุณไอซ์ไม่ได้เลือก แว็กซี่นะคะแว็กซี่ วัชรินทร์วรารามภูผา ดิกุสโต้สามพันโบ ใช่ วัชรินทร์ ครับ สวยมาก ที่เที่ยว สวยงาม
Compact Break นะคะ Compact Break นี่เป็นบุญบั้งไฟ ครับผม วันนี้เป็นเทศกาลประจำปีเลยนะครับ
ไทยประกันชีวิต ออกมาเป็นผ้าไหมลายกาบบัว สุดท้ายเบนเน็ตนะคะ เบนเน็ตเป็น วัดพระธาตุหนองบัว ว้าว

หมื่นบาท ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ

เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ

คุณไอซ์ศรัณย ขอบคุณมากคู รับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของรายการรถมหาสนุกนะครับ
คุณผู้ชมครับก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ทุกวัน เสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ ค่ะ

มาที่ไหนสนุกที่นั่น มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
เพราะเราคือรายการ รถ มหา สนุก รถมหาสนุก
เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถ